ผัวไฮโซซุกอีหนูนางเอกสุดช้ำอยากหย่า
แม่ผัวเนี่ยสั่งห้ามกลัวตระกูลหมอง
เรื่องราวของซินโดเลล่าในนิทานตอนจบ
อาจจะสมรสสมรักกับเจ้าชายรูปงามร่ำรวย
เยอะแยะนางเอกที่สำรสสำลักขนาดนี้
แต่ใครจะรู้ว่าหลังตอนจบอันหอมหวานต่างหากคือชีวิตจริง
เหมือนที่นางเอกซินโดเรล่าคนหนึ่งกำลังเผชิญความอัดอั้นตันใจ
เพราะในความเป็นจริงที่นางเอกซินเดอเรลล่าเจอ
กับไม่งดงามดังเทพนิยาย
เจ้าชายรูปงามเจ้าของอาณาจักรใหญ่โต
สามีของเธอหาใช่เจ้าชายผู้แสนดี
เขาเจ้าชู้ซุกกิ๊ก
นี่เขาบอกอยากให้พี่หนุ่มหอมแก้มพี่มดดำ

เขาบ้ากันเขาเก็บกฎอะไรหรือเปล่า

ฉันจะอ่านฉันจะอ่าน จะฟังไหม ไม่หอมที
เขาขอมา กลับไปหอมเมียไปนะ
ซุกกิ๊กเลี้ยง บ้าบอนะไอ้พวกนี้นี่
โอ้ยจะอ้วก เร็ว ซุกกิ๊ก เลี้ยงอีหนูไม่จบไม่สิ้น

แต่ปัญหาเจ้าชู้ของผัวหรือสามีเนี่ยยังไม่ทุเลา
เธอจึงไม่ขอทนอีกต่อไปแล้ว

หนิงปณิตา บ้ามีลูกแล้ว
นางเอกไอ้หนิงก็ไม่ได้เป็นนางเอก

นางเอกซินโดเรลล่าตัดสินใจแล้วว่าเธอจะหย่า
แต่เรื่องราวของการหย่าของซินโดเรล่ากับสามีจอมเจ้าชู้

เพราะแม่ผัวไฮโซประกาศิษย์
ฉันไม่ให้ยา นี่ไง
แม่ผัวดุนะ ด้วยเหตุผลตอนที่จะแต่ง

สะพ้ายนางเอกเนี่ยไม่เคยปลื้มสะพ้ายที่อยากไม่ไม่ได้อยากจะสะพ้ายที่ได้เป็นดาราอยู่แล้ว

เขาบอกว่าเออเขาไม่ได้ปลื้มดาราอยู่แล้ว

นะที่ไฟเขียวกลั้นใจ

เขาว่าเคยมีแฟนเป็นดาราก็ไม่ชอบเลยสัก

ที่ไฟเขียวกั้นใจให้แต่งงานเพราะเห็นแก่ลูกชาย

นึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไป
อย่าหวังซะเลยเขาบอกเสียชื่อเสียงวงตระกูลเดียนไม่ให้

เห็นใจก็แต่นางเอกซินโดเรล่า
ที่ต้องอดทนอด

เชื่อว่ากัดจริงคุณแบบกัดหน่อย
ซุกอีหนูเนี่ยให้รู้อยู่ตามตา
เอาใจช่วยแม่ผัวไฮโซเปิดไฟเขียวอีกครั้ง

ครั้งนี้ขอความกรุณายอมให้หย่าเถอะ

ตอสตอสปิติพิรมพักดี

เมื่อวานตอสก็เลยของขึ้นขึ้นมาเลยนะฮะ

เพราะเพิ่งเห็นเขาไปเมืองนอกเมืองนาด้วยกันเลยใช่ไหม

เมื่อวานเพิ่งเจอนางอาทิตย์ที่แล้วนางก็สดใส
เมื่อวานไปอาทิตย์แล้วไปเจอนางที่เซ็นทรัล

ขอขึ้นเลยไปโพสต์ใน ก็จริง แล้วเขาไปเขาไปโพสต์ว่าอะไรไหนดูซิคุณคุณต๊อดไปเข้าไปว่าว่าอะไรคุณต

ราเลยเคลียร์ข่าวเมาส์ซุกอีหนูจนภรรยา

พร้อมเผยภาพครอบครัวรวมญาติอบอุ่นเนี่ย
ก็คือเอาล่ะหลังจากที่ข่าวนี้ออกไป
เชื่อไหมฮะคอมเมนต์เยอะมาก

แต่ตอนที่แบบว่าตอสของขึ้นปุ๊บคอมเมนต์ค่อยหาย

ตอนแรกนี่โอ้โหคอมเมนต์เยอะเลยล่ะ

นี่ไงเขาบอกนี่ไงเขาบอกว่าอารมณ์เสีย

ทุกครั้งที่ผมจะทำอะไรโดดเด่น

ก็ได้ออกมายันชัดในแฟนเพจใต้เตียงดา
ว่าไม่ใช่ผมครับ แถมเจ้าตัวยังเล่นมุกอีกว่าที่เดือดน่ะ
เพราะโดนหวยกินมากกว่านอกจากนี้คุณตอสเนี่ยยังตอบคำถามหลายคนสงสัยว่า
ทำไมถึงยังไม่มีลูก เขาก็บอกว่าการมีลูกไม่ใช่เครื่องแสดงว่าประสบความสำเร็จด้านชีวิตคู่
เขาก็บอกว่างานเยอะทั้งคู่ถ้ามีลูกตอนนี้กลัวจะดูแลแบบว่าพร้อมโพสต์ภาพเนี่ย
รวมญาติแล้วก็ครอบครัวใหญ่ที่แสนอบอุ่นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติเนี่ยเขามีลูกตอนนี้อาจจะดูแลได้ดีไม่พอ
อืมล่าสุดนะฮะสองมิถุนายนเนี่ยก็ยังมีภาพของคุณนุ่นขนาดไปโชว์ตัวงานหนึ่ง
ได้จู่กับคุณตอสที่มาให้กำลังใจหลังเวทีแถมนุ่นเองก็ยังกล่าวชมตอสบนเวทีว่า
ไม่ว่าเพื่อนของนุ่นจะเมายังไงตอสก็ยังอยู่เคียงข้างเสมอ
ถือว่าหวานกันทั้งบนเวทีแล้วก็หลังเวทีเลยทีเดียวเขา ว่าอย่างนี้เขาอืม
ก็ยืนยันว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังปกติ ก็ไม่มีอะไร
เขาก็เข้าไปตอบในอะไรใต้เตียงดาราใช่ไหม ไม่แต่ก็เขาอย่างที่ตอสพูดก็ถูกอะว่า
ที่จริงแล้วมันไม่เห็นจะมีอะไรที่ยืนยันว่าเป็นตอสเลย นี่ตอสโพสต์ข้อความล่าสุดอันนี้ด้วย
เขาโพสต์ว่าไงแองจี้ ว่าไงเอามาดูดิ มาดู สิ่งที่แม่สอนผมกับพี่ชายคือ
ตองนะวงเล็บภรรยาพี่ชายนะครับกับนุ่นแม่จะรักเหมือนลูกเวลามีปัญหากันก็เหมือนลูกทะเลาะกัน
แม่จะไม่เข้าข้างใครนะฮะอรุณีนะฮะเคยกล่าวไว้จบนะไปเล่นคู่อื่น